กรมประสุทธิ์ได้ประกาศพื้นที่สีแดง
ให้เฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้า

มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะคะ

ส่วนการประกาศเขตโรคพิษสุนัขบ้า
มี สามสิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันนับรวมแล้วตอนนี้

ก็เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น

เขาถ่ายคลิปไว้เป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ

เพราะว่าเขาไปติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า

นอนอยู่บนเตียงทุรนทุราย

มาจากบ้านวาเล่ใหม่อำเภอซูการี
จังหวัดเมียวดีที่พม่า

ส่งเสริมสุขภาพตำบลยะพอ

มีอาการฉุนเฉียวจากโรคพิษสุนัขบ้า
ต้องมัดมือมัดเท้าเอาไว้ก่อนในช่วงแรก
ก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพบพระจังหวัดตาก

ทางโรงพยาบาลนำตัวญาติพี่น้องของเด็กชาย
กว่าสิบคนมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าทั้งหมดด้วย
รวมทั้งแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดน
ตอนนี้จะต้องเฝ้าระวังสุนัขจรจัดข้ามฝั่งจากพม่ามากัดสุนัขฝั่งไทย
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
ขณะเดียวกันในฝั่งไทยเองเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและประสุทธิ์จังหวัดนครพนม
ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์
เพื่อเพิ่มมาตรการเข้มในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าน
ในพื้นที่ตำบลพุ่มแก่ตำบลชมพูในอำเภอนาแก่
และตำบลนานาศอำเภอธาตุพนม
ซึ่งในพื้นที่ที่บอกไปเนี่ยนะคะ
ได้ถูกประกาศให้เป็นเขตโรคระบาดชั่วคราว
และเข้าตรวจรักษาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็จะต้องนำตัวชาวบ้าน สิบห้า คน
ช่วยกันจับสุนัขติดเชื้อไปตรวจพิสูจน์อีกที
ทำให้มีการสัมผัสและเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
จึงนำตัวไปฉีดวัคซีนและเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
ประสุทธิ์อำเภอนาแก่กำชับให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยง

จากพื้นที่ที่พบการติดเชื้อของโรคพิษสุนัขบ้า
ให้เร่งฉีดวัคซีนทั้งสุนัขและก็แมว
รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
พร้อมกักบริเวณดูอาการของสัตว์
หรือสัตว์เลี้ยงที่มีอาการผิดปกติอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ